เดี๋ยวพาไปทานของอร่อยกันต่อเลยเอา
แค่ไหน หวานจน หวานกว่าดิฉันเนี่ย หวานกว่าพี่ก็คิตตี้แล้วเนาะหวานกว่านี้ก็มีนะคะเดี๋ยวจะพาไปทานคัพเค้กค่ะ ไปร้านนี้ เค้กเนี่ยนะหลายๆ

สำหรับผู้หญิงอย่างเดียวคัพเค้กเนี่ยสำหรับผู้ชาย
แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นค่ะเค้ก

ไปอ่านข่าวดีกว่า ไปดูคัพเค้กของจริงกันดีกว่า
ไปที่จังหวัดระยองนะคะกับร้านคัฟแอนด์เค้ก
บอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยฮอตฮิตมากของแบบหมูสายหวานในจังหวัดระยองนะคะ
เพราะว่าเค้กของที่นี่เขาบอกว่าโอ้โหมันหวานแบบพอดีอะคุณ

แถมยังเป็นเค้กแบบโฮมเมตด้วยนะ